เราเคยนำเสนอข่าวว่าที่กระบี่เนี่ยมีคนคนหนึ่งเขาไปเจอเหมือนเหล็กไหลอะ เออ ค่ะ

เพราะมีคนจะมาขอในการที่จะซื้อร้อยล้านแต่เขาไม่ขาย

คุณผู้ชมก้อนเหล็กไหลก้อนนี้
เป็นของพี่วิรินรักวงในพื้นที่ตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
ทีนี้ฮะเอาเหล็กไหลมาบูชาคนเดียวไม่พอ
อยากจะแบ่งปันไปช่วยรักษาโรคให้กับคนอื่น
โอ้โหพอชาวบ้านชาวช่องรู้ข่าวแบบนี้นะ
โอ้โหมาขอน้ำเหล็กไหลที่ผ่านพิธีตามความเชื่อนั้นนะฮะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยนำเหล็กไหลที่พบเนี่ย
ทำพิธีปลุกเสกใช่ไหมแล้วเอาน้ำตรงนี้ไปให้
ผู้เป็นพ่อดื่มพ่อนี้ป่วยติดเตียงนะคุณนะ
พอดื่มนะปรากฏพ่อเนี่ยกลับมาเดินได้ตามปกติอันนี้
เรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมฮะฟังหูไว้หูก่อนนะฮะ
ดังนั้นคุณผู้ชมพอชาวบ้านได้ยินเนี่ย
ก็เลยมาต่อคิวขอบ้างขอน้ำเหล็กไหลเอาไปรักษาโรคบ้าง
คุณป้าท่านหนึ่งบอกว่าเอาไปดื่มกินแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นไปฟังกันนะฮะ
หลังหลังจากกินน้ำ หลังจากกินน้ำมัน
พอใช่เสร็จแล้วแล้วก็ใช่ก่อนนะใช่ใช่ใช่ใช่ก็เวท
ถ่ายหมดก็โล่งเลยนะฮะ
แต่ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่บ้านของนายบรินเจ้าของเหล็กไหลนะครับ
ก็เพราะว่ายังมีชาวบ้านมาขอแบ่งน้ำที่ปลุกเสกจากเหล็กไหลกันอย่างต่อเนื่อง

แต่ทีนี้คุณทางด้านสาธารณสุขจังหวัดกระบี่นะฮะ
คุณหมอสินชัยรองเดชออกมาพูดถึงกรณีนี้
บอกว่าสิ่งที่สามารถเตือนได้มีอยู่หลักก็คือ
หนึ่งขอให้ทางเจ้าของบ้านเลือกใช้น้ำสะอาด
สามารถบริโภคได้ในการทำพิธีนะ
สองชาวบ้านที่ไปรับน้ำมาบริโภคมาดื่มกิน

ขอให้รับประทานยาที่แพทย์ประจำตัวให้มาทานควบคู่ไปด้วย
รวมทั้งต้องรับการรักษาตามระบบเดิมนะตามแพทย์แผนไทย
หรือจะแพทย์ทางเลือกหรือจะแพทย์แผนปัจจุบันก็ตามนะฮะ
อย่าทิ้งการรักษาปัจจุบันไป
อย่าไปหวังพึ่งแค่น้ำเหล็กไหลอย่างเดียว
เป็นคำเตือนของทางสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับ